แต่ว่าเหตุการณ์นี้ครับทุกผู้ชมครับล่าสุดเมื่อช่วงค่ำนี้เองนะฮะ
ในพื้นที่สอนอโชคชัยพ่อตามีปากเสียงกับลูกเขย
เอามีดเนี่ยแทงลูกเขยเนี่ยปักคาหลังเลย
ลูกเขยวิ่งหนีออกมาหน้าบ้านสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิต
อยู่ที่หน้าบ้านตรงนี้นะฮะ ช่วยกันไม่ทันครับโอ้โหนี่
เย็นเย็นค่ำที่ผ่านมานี่เองนะครับ นี่เป็นบ้านพักในซอยลาดประเขา
สิบนะฮะในพื้นที่กรุงเทพ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในสภาพ
ใส่กางเกงตัวเดียวไม่สวมเสื้อมีมีดปักกลางหลัง
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องหนึ่ง ชื่อนายพิษนุ เหมติรันนะฮะ
อายุสี่สิบสองปีนะครับ ส่วนคนก่อเหตุคือนายไพโรธจาพลอายุหกสิบเจ็ด
เป็นพ่อตาของเขานั่นเองค่ะพ่อตาแทงลูกเขยจนเสียชีวิตนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วนายไพโรธเนี่ยหนีออกจากบ้านไป
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่าฝ่ายของนายไพโรธพ่อตา กับตัวของนายพิศนุลูกเขย
เขามีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้งเย็นวันนี้ทั้งคู่ทะเลาะกันอีกนะฮะ
ทำให้ฝ่ายนายไพโรธพ่อตาเนี่ยเอามีดเนี่ยไปแทงลูกเขย
มีดนี่แทงเข้ากลางหลังนะฮะปักคาเลย
ตัวนายพิษนุลูกเขยก็วิ่งหนีออกมาหน้าบ้าน วิ่งมาได้แค่ไม่เท่าไหร่ฮะ
ล้มฟุบอยู่กลางถนนแล้วเสียชีวิตจมกองเลือด
นี่ฮะ นายไพโรธนะฮะพ่อตานะครับ สนโชคชัยก็ ต้องตามตัวฮะ
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าประมาณหกโมงเย็นวันนี้
กำลังยืนคุยกันอยู่นะเพื่อนบ้านแถวนี้ยืนคุยกันอยู่
แล้วเห็นนายพิษนุชื่อเล่นชื่อบอลเนี่ยวิ่งออกมาจากบ้าน
ตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วล้มคว่ำลงไปเลย
คว่ำหน้าลงกับพื้นถนนเลย ก็รีบวิ่งไปนะ
แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแต่สุดท้ายพอเจ้าหน้าที่มาถึงช่วยไม่ทันครับ
เขาเสียชีวิตแล้วเพื่อนบ้านยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนรักครอบครัวนะ
รักลูกรักเมียแต่เวลาที่เมาเนี่ยจะทะเลาะกับเมียเสียงดังหน่อย

เห็นเขาวิ่งออกมาวิ่งมาว่าช่วยด้วยก็ล้มอยู่จุดนี้ แค่นั้นเอง

เป็นเสียงผู้หญิงกับผู้ชายหรือว่าผู้ชายสองคน

เขาเถียงกันอยู่อืมเขาก็เถียงกันประจำแหละไม่มีอะไร

แต่เรื่องระหว่างผู้ตายกับภรรยาก็ไม่ได้เกี่ยวหรอก
ใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือพ่อตา
นะมาแทงลูกเขยจนเสียชีวิตนะฮะ
นี่คือภรรยาผู้ตายนะฮะแล้วก็ลูกสาวของผู้ก่อเหตุ
ตำรวจสนโชคชัยบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมที่อยู่ในบ้านกันก่อน
ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นที่สำคัญคือตอนนี้ต้องตามตัวผู้ก่อเหตุ
หลังจากก่อเหตุแล้วตอนนี้หนีไปไหนก็ไม่รู้ฮะ